ไหนจุ๊บจุ๊บ ก็คือนั่นหมายความว่าเราต้องเตรียมพร้อมตื่นตัว คิสดิ ไหนไหนจุ๊บไป คิสสิ
แล้วมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา
ลดทอนลงให้น้อยลงค่ะแล้วก็จบ
นี้จานนี้ อุ้ยหนุ่มๆของเอย่าจะเสร็จ
แล้ว แล้วเหรอคะ ทีเนี้ยทีนี้
ไปลองความน่ารักนะคะของ
ว้าวว้าวว้าว ว้าว สวย เอย่าเอย่าแอบกินอะไร

ไม่ได้กินเหรอทำไมเปื้อนอะ แอบ กินหรือ เปล่า แอบกินหรือเปล่า ดูจากหุ่นแล้วเหมือนยาย่าจะแอบกิน ไม่แอบกินจริงๆใช่ ไวไวไว ระวังโดนหัว ระวังโดนหัว
ทำไมหนูชอบ ชอบสตรอเบอรี่หรือชอบหัวใจคะ?

ชนทำไม่เสร็จ อีกสาม
Again, again. เริ่มเละไปทั่ว